คุณผู้ชมที่เป็นแม่บ้านหรือคุณสุภาษาราเป็นแม่บ้านบ้างไหมเนี่ยคุณ
เป็นค่ะดิฉันเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัว

ทำงานบ้านทำกับข้าวได้หมดค่ะ
อาหารทำได้ไหม จริงเหรอ คุณนี่เป็นแหมแม่บ้านแม่เรือนจริงๆนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บางทีก็เป็นผีบ้านผีเรือนด้วย
น่าจะมีคนรับไปที่บ้านนะ
เข้าเรือนอะไรนะออกเรือน

ที่ถามแบบนี้เพราะว่าคุณแม่บ้านครับ
คุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านเคยทำเมนูปลาหมึกหรือเปล่า
เมนูหมึกปรากฏว่าคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปในเพจดังของอุดรธานี
เขาแชร์บอกว่าวิธีการทำหมึก

แต่ทำไมมันเหนียวขนาดนี้
เหนียวจนเคี้ยวไม่ได้
นี่หมึกหรือหมากฝรั่งรสหมึก
หรือว่าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นอะไรกันแน่

หมึกมาจากตลาดบ้านห้วย
จังหวัดอุดรธานีมาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ

ตั้งข้อสังเกตไปสองเรื่องแล้ว

แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง

โอ้โหเป็นยุคของอาหารปลอม
เหมือนที่ต่างประเทศเขาหรือเปล่า

ตำหนิร้านจำหน่ายที่เห็นแก่ได้

ลงพื้นที่ตลาดบ้านห้วยจังหวัดอุดรธานีทันทีครับ
สอบถามจนสืบทราบเลยนะฮะว่า
ร้านที่คนโพสต์เขาไปซื้อหมึกมา
ก็คือร้านของคุณพึ่งธนศรีพนิชชัยนะครับ
ซึ่งเปิดร้านขายอาหารทะเลในตลาดแห่งนี้
มานานกว่าสิบปีแล้ว
เป็นหมึกแช่แข็งจะต่างจากหมึกสดทั่วไป

แต่เพื่อตัดปัญหาเธอจึงยอมคืนเงินไปให้
แล้วก็เก็บหมึกที่มีทั้งปรุงแล้ว

ช่วงเย็นมีคนเอาเพจดังในจังหวัดอุดรธานีมาให้ดู
ว่าทางร้านถูกกล่าวหาว่าขายหมึกปลอม
ซึ่งการนำเสนอภาพและข้อมูลของเพจดังกล่าว

เธอเลยจะตัดสินใจปรึกษากับครอบครัว
ปรึกษากับทนายหน่อยว่าจะดำเนินการทางกฎหมาย

คนที่เขาให้ดูว่ามีลงเป็นที่ร้านเราก็เดือดขึ้นทันทีก็ลงไปใส่กับเขาในในในคอมเมนต์เขาเยอะเหมือนกันว่า มันหมึกปลอมอะไรมัน
ไม่คุ้มหรอกกับการที่จะมาทำหมึกปลอมขายของแค่นี้หนูจะต้องลงทุนไปทำหมึกปลอม
หมึกท้องตลาดนี่มันเยอะ
มาขายทำไมหมึกฟิตมันก็เป็นแบบนี้เวลา
วกไปแล้วมันก็เหนียว ถ้าอยากกินหมึกสดก็ทำไมไม่
เธอก็พยายามถามเข้าไปในแอดนะนะในเพจนะฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมไม่มาตอบกันแล้วเธอก็ยังพิสูจน์ด้วยนะ
พิสูจน์หมึกแว่นเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับ
เธอรับคืนมาจากลูกค้าเธอหยิบขึ้นมาดึง
บอกมันก็ขาดออกจากกันนี่ไงนะฮะแล้วก็นำไปลวกในน้ำเดือด
แจกจ่ายให้ผู้สื่อข่าวได้ชิม ลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิ
มันเหนียวเป็นพลาสติกจริงหรือเปล่าคะนะครับ
จากนั้นก็นำหมึกสดราคาสูงกว่ามาลวกให้ชิมเหมือนกัน
เพื่อเปรียบเทียบกันผู้สื่อข่าวก็บอกว่าก็รสชาติมันต่างจากหมึกแช่แข็งนะฮะ
พร้อมยืนยันว่าเพราะเธอก็ยืนยันว่าไม่มีใครไปทำหมึกปลอมมาขายแน่นอนนะครับ
ด้านของนายแพทย์สมิทธประสันนาการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี
เดินทางมาเพื่อตรวจสอบที่ตลาดเช่นกันครับพร้อมกับยืนยันว่าเบื้องต้นเนี่ย
หมึกปลอมอย่างที่แชร์กันแต่เพื่อความสบายใจ
ก็ได้นำตัวอย่างไปพิสูจน์ในห้องแล็บศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อีกครั้ง
อกจากนี้ได้ทำการทดสอบหาสารฟอร์มาลีนซึ่งไม่พบปนเปื้อนในอาหารทะเล
ทั้งสดและแช่แข็งในตลาดบ้านห้วยจังหวัดอุดรธานีแต่อย่างใดนะครับ
ดังนั้นเขาไปพิสูจน์แบบนี้มาแล้วผู้บริโภคก็มั่นใจได้ตลาดแห่งนี้
ขายอาหารทะเลสดนะครับ